ทุกผู้ชมครับมีนักเรียนชั้นปสองที่สุพรรณบุรีนะครับ
น้องเนี่ยเขียนจดหมายถึงผอโรงเรียน
นี่ฮะเขาแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ใช่ค่ะเพราะข้อความน่ารักมากความเป็นเด็กอะ
อยากได้สไลเดอร์ อยากได้เครื่องเล่นเด็กนะฮะ
สไลเดอร์นี่นะครับทุกผู้ชมครับเราก็ตามหาให้แล้วว่าโรงเรียนที่ไหนนะครับ
นี่ดูข้อความของน้องนะครับผอคะ หนูเป็นเด็กดี
พอคนดีซื้อสไลเดอร์ทีสิคะหนูเด็กปสองอยากได้มากค่ะ
จากน้องปสองและเพื่อนทุกคนนี่นะฮะโอ้โหนี่ครับ
โรงเรียนไม่มีสไลเดอร์ฮะ เด็กๆเขาเลยอยากได้นะครับ
โรงเรียนวัดวังคันนะครับเราตรวจสอบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าจางระวีนวดแผนไทยเนี่ยเขาได้แชร์ไว้นะครับ
บอกว่านักเรียนเนี่ยเขียนจดหมายน้อยเนี่ยใส่กล่องแสดงความคิดเห็นของโรงเรียน
เป็นจดหมายน้อยไปถึงท่านผอของโรงเรียนนะครับ
คือโรงเรียนวัดวังคันเนี่ยขาดงบประมาณในการซื้อเครื่องเล่นเด็กนะฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับน้องเขาก็อยากได้สไลเดอร์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
โรงเรียนวัดวังคันที่สุพรรณบุรีนะครับเราตรวจสอบไปแล้ว
ได้คุยกับท่านผอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้อำนวยการณทัศน์พงศ์ไตรคณันทรนะฮะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
โรงเรียนแห่งนี้นี่ฮะท่านผอบอกว่าโอ้โหตกใจเหมือนกัน
พอมีคนแชร์จดหมายของเด็กนักเรียนไปเนี่ย
คนเข้ามาแบบโอ้โห ต้องการช่วยเหลือสารฝันให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนของผอเนี่ยเยอะมากนะฮะ
ตอนนี้มีคนใจดีโอนเงินมาให้กับบัญชีของโรงเรียนแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอนะฮะโอนเงินมาให้แล้วตอนนี้สี่หมื่นบาท
แต่ท่านผอบอกว่าสี่หมื่นบาทเนี่ยมันก็พอนั่นแหละ
แต่มันพอสำหรับการซื้อสไลเดอร์ที่มันรับน้ำหนักตัวของเด็กอนุบาล
อย่างจดหมายเนี่ยของเด็กปสอง เด็กปสองชั้นปสองน้ำหนักตัวแบบนี้แบบนี้เนี่ย
เครื่องเล่นสไลเดอร์มันต้องเป็นของเด็กโตมันจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทท่านผอบอกนี่นะ
ใครอยากช่วยเหลือน้องก็นี่นะครับบัญชีขึ้นให้หน้าจอนะครับเป็นบัญชีของทางโรงเรียนนะครับ

เพราะว่า ผม ผมไปโรงเรียนมามาเยอะครับ อืม

ไม่คิดว่าคนจะมามาแชร์กันเยอะแล้วก็มาโอนเงินกัน
เพราะว่าเพื่อนปกติผมผมแชร์ก็ไม่ค่อยมีใครมา มาแชร์ต่อกันเยอะขนาดนี้ เออ อ่า
ก็นี่เป็นบัญชีของทางโรงเรียนเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยบอกต่อให้ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้บริจาคเข้าไปแล้ว
เพราะว่าสงสารน้องน้องปสองอยากได้สไลเดอร์
ขอให้น้องได้เล่นสไลเดอร์กันไวนะคะ